ข่าวที่เป็นผู้หญิงแล้วเลือกคู่ครองผิดเนี่ย
มันทำให้ชีวิตแทบตกนรกทั้งเป็นนะพี่เบิร์ดคุณผู้ชม
เมีย ไม่ ทนผัวทหาร ซ้อมร่างอ่วมนี่ข้าง หลังนี้คือเธอ
เคยเคยแต่งงานมาแล้ว มีลูกแล้วสองคน อ่าอ่าอ่าลูก
สุดท้ายตัดสินใจมาคบกับสิบตรีคนนี้
เป็นทหารนะแล้วสิ่งที่ดูทหารทำกับเธอสิคุณผู้ชม
ไม่ได้เขียนขอบตาให้นั่นคือชกเข้าหน้าเขา

แก้มก็โดนแขนขาอะไรก็โดนครับ
แล้วที่สำคัญเคยพยายามล่วงละเมิดทางเพศลูกเธอด้วยอะ นั่น

อ้างว่ามีผู้ใหญ่แบ็คอยู่มีผู้ใหญ่คอยปกป้องอยู่
ครับ นี่คือเรื่องของคุณแก้วครับนางสาวแก้วอายุสามสิบปี
เธอก็ถ่ายให้ดูนะแผลเต็มตัวแขนซ้ายก็มีใบหน้าก็เต็มไปหมดเลย
มีเนี่ยทำร้ายมาต่อเนื่องจนเมื่อวานไม่ไม่ยอมแล้ว
เธอไม่ยอมแล้วไปหาคุณปวีนาหงสกุลเลยครับ
ประธานมูลนิธิปวีนาเพื่อเด็กและสตรี และคุณปวีนาก็พาคุณแก้วนี่แหละ
ไปที่สนบังเขนเอาหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความดำเนินคดี
กับสามีของเธอก็คือสิบตรีอ้นอายุสามสิบสามปี
เป็นทหารสังกัดศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกครับในข้อหาทำร้ายร่างกาย
คุณแก้วก็เล่าให้ฟังว่าคบกับสิบตรีอ้นมาได้สองปี
แล้วก็ไปจดทะเบียนสมรสมาเมื่อสิบมีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากนั้นคุณแก้วก็พาลูกวัยสิบสองปีคนหนึ่ง

หวังจะเริ่มชีวิตใหม่เพราะว่าเลิกรากับพ่อแท้ๆของเด็กไป
แต่ชีวิตคู่ครั้งใหม่เนี่ยไม่เป็นดังที่คิด

พอเธอทนไม่ไหวเธอก็ขอหย่า
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับเธอที่ทำงาน
หลอกว่าจะพาเธอไปเซ็นใบหย่าแต่กลับพาเข้าบ้านแล้วโอ้โหคว้ามีดยาวมาทำร้ายเธอ

ดีว่าแม่ของสามีเนี่ย ก็คือแม่ของสิบตรีอ้นเนี่ยเป็นคนมาห้ามไว้นะ
หลังโดนทำร้ายบ่อยเข้าเธอก็ไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่สิบตรีอ้นยังตรามาราวีไม่เลิกครับมาคุกคามไม่เลิกไม่ยอมให้รักษาด้วยนะ
โอ้โหขนาดเมียตัวเองเจ็บเนี่ยไม่ยอมให้รักษา

พอเธอจะแจ้งความตำรวจ สิบตรีอ้นก็มาแสดงตัวว่าเป็นทหารอีก
ขวางอีกนะขวางไม่ให้แจ้งด้วยอ้างว่าเป็นนายมีนายเป็นคนใหญ่คนโตด้วย

แล้วก็เขาข่มขู่เราตลอดใช่ไหม ใช่ค่ะ
ก็คือเขารู้จักคนใหญ่คนโต
คือถ้าหนูคิดที่จะหนีหนีไปให้รอดนะหนีไปให้ไกล
เพราะถ้าไม่ไกลยังไงก็เจอหรือถ้าจะอยู่ในประเทศ
ถ้าคิดจะเลิกกับคนอย่างกูก็ไม่มึงหรือกูก็ต้องตาย
แล้วเขาเข้าไปรับตำแหน่งได้ยังไง เออ
เขาบอกว่านายเป็นคนฝากให้เขา
โอ้โหถ้าเคยขู่ถึงแบบนี้น่ากลัวว่ะดอม

ถ้าขู่แบบนี้โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมี
อีกกรณีหนึ่งที่เธอต้องการเลิกเพราะว่า
มีหลักฐานที่สิบตรีอ้นเนี่ย
พยายามล่วงละเมิดลูกสาวคนโตวัยสิบสองปีของเธอ

ลูกสาวว่าลูกอย่าไปดื่มอะไรที่พ่อเลี้ยงให้นะ
แล้วก็ให้ล็อกประตูทุกครั้งเลยนะแม่ไม่อยู่ตอนไหนล็อกประตูเลยนะ
ในขณะที่ที่เล่าให้ฟังคุณแก้วเนี่ย

พี่เบิร์ต อดีตสามีของคุณแก้วเนี่ย ครับ

ถึงแม้ว่าจะเลิกไปกับคุณแก้วแล้วเนี่ย

แก้วเนี่ยโดนทำร้ายมาตลอดเลย

ที่ที่สีชมพูชมพูอะ
ที่แม่เนี่ยแชทลูกปรึกษาแม่เดี๋ยวผมจะอ่านให้คุณผู้ชมฟัง
แม่ ลุงอ้นทำน้ำเปล่าแต่ทำไมในน้ำเหมือนใส่ยาอะไรเลย เออ
ยาพาราเหรอหรืออะไร เพราะใต้แก้วน้ำขุ่นมาก
แก้วมันไม่ได้ล้างหรือเปล่าเอาไปล้างก่อนแม่บอก
ล้างแล้วนะนี่แหละครับคุณผู้ชม

ไม่รู้แต่นี่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูแชทที่ลูกปรึกษาแม่

แต่คุณผู้ชมที่เรานำเสนอเนี่ยก็เป็นความจากฝั่งของคุณแก้ว
แล้วก็ฝั่งของสามีเก่าคุณแก้ว
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับฝั่งสิบตรีอ้นด้วย
ท่านว่าไงท่าน ครับ มีความเคลื่อนไหวใน เฟซบุ๊ก ฮะ

ยิ่งอายุมากขึ้นเรายิ่งต้องการความสุขมากขึ้น

ความสุขที่ ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับ มูลค่าของสิ่งของลองอ่านดูหน้าจอนะ

ก็แฮชแท็กอีกยาวเลยคุณผู้ชมลองอ่านดู
อ่า ส่วนพ่อเลี้ยงของสิบตรีอ้นเนี่ย

ลูกชายผมทำร้ายลูกสะพ้ายจริง

แล้วก็หาเลี้ยงให้กับลูกติด
ลูกติดของคุณแก้วเขาจนอยู่สบายกัน
ยืนยันว่า ลูกชายไม่มีพฤติกรรมล่วงละเมิดเด็กนะ อย่างไรก็ตามครับต้นสังกัดของสิบตรีอ้นก็แจ้งว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยทางผู้บังคับบัญชาลงโทษกักบริเวณเป็นเวลาสิบห้าวัน แล้วก็ตั้งคณะกรรมการอา ๆ ครับ อืม
อบสวนส่วนส่วนเรื่องใบหย่า
หากทั้งสองฝ่ายมีความจำนงจะแยกทางเนี่ย
ก็เดี๋ยวต้นสังกัดพร้อมจะประสานดำเนินการให้นะครับ

ศูนย์พัฒนากีฬากองทัพบกนั่นเองคุณผู้ชม
แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ฟังความจากฝั่งของสิบตรีอ้นเลยนะ
ว่าเรื่องราวในมุมของเขาเป็นยังไง